สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเอมมี่โฮโรและทำนายไทยรัฐ
รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเองผ่านการ pick a card
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าถ้าคุณได้เข้ามาเจอคลิปนี้
แสดงว่าดวงของคุณสัมพันธ์กับหัวข้อของเรา
หัวข้อในวันนี้กับการ Pick a Card ของเราค่ะ

เรามาหาเนื้อคู่กันดีกว่าจ้า
ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ
วันนี้เรามี สาม กองไพ่ สาม ขนนกที่จะมาสื่อสารความรัก

กล่องแรกนะคะ สีสันสดใสซาบซ่า
ไม่รู้ว่าจะดึงดูดให้เนื้อคู่ของคุณมาได้เร็ววันไหม
กับสีชมพูแปลนนั่นเองนะคะ
กองที่สองค่ะ สีเขียวค่ะ ดูนุ่มนวลดั่งหยกมรกตนะคะ
สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆ ไม่รู้ว่าหยกมรกตอันนี้
จะสามารถดึงดูดเนื้อคู่แบบไหนมาให้กับคุณค่ะ
และกองที่สามค่ะ สีส้มซูซ่านะคะ
กองนี้ค่ะ สีส้มแซ่บเสดิร์ดขนาดนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า
เนื้อคู่ของคุณจะแซ่บเสดิร์ดเหมือนกับคนนกคนนี้หรือเปล่า
อันนั้นแน่หลายๆคนกำลังแบบว่าตั้งจิตสมาธิอย่างดีใช่ไหมคะ
เพราะว่าเรื่องเนื้อคู่นั้นสำคัญกว่าเนื้อย่างจริงๆ
เราให้เวลาคุณอธิษฐานกันนะคะ ตั้งใจ ตั้งจิต และตั้งมั่น
เลือกกองไพ่หรือขนนกมุงมิงที่ตรงใจคุณที่สุดค่ะ
กองที่หนึ่งค่ะกับขนนกสีชมพูนะคะ

สีชมพูนั้นดึงดูดเนื้อคู่
สีชมพูนั้นดึงดูดเนื้อคู่
กว่าคุณจะมีได้นะกองเนี้ย
มันก็ชมพูแหละเนาะ

อันนี้ต้องเป็นชมพูอู้หูเนื้อคู่
คุณขา เนื้อคู่ของคุณค่ะ มีแนวโน้มนะ
ที่อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิก็ได้
ก็คือคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ
มาก่อนเนาะหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเคร่งครัด
ในเรื่องพิธีการศาสนาก็ได้
เป็นคนที่อยู่แดนไกลได้เช่นกัน
คนคนนี้ค่ะเป็นคนที่อาจจะเคยมีปัญหา
หรือว่ามีความทุกข์ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อน
เขาคนนี้กว่าจะมาเจอคุณเลยแบบอาจจะแห้งเหี่ยวไปเยอะแล้ว
ความรักของเขาเลยจะไม่แบบโรแมนติกไม่ว่าหวานเท่าไหร่นะคะ

ถ้าเกิดคุณไม่ค่อยเจอเรื่องราวของรักซ้อน
คุณก็ต้องเจอคนที่เขาแบบชอบมีเจ้าของเข้ามาจีบคุณนะคะ
เราก็จะย้ำคุณอีกรอบว่าพยายามอย่าพกอะไรเป็นเลขสามนะคะ ให้มี
ถ้ามีให้เอาออกเช่นคุณอย่าใส่แหวนสามวงอย่าเจาะหูสามรูคร่าวๆนะ
ปากกาหลังจากนี้เลิกใช้แล้วอีสามสีในแท่งเดียวกันน่ะ
ใช้แค่สองสีในแท่งเดียวกันก็พอ โอเคป่ะ
มันเป็นการดึงดูดพวกรักซ้อน

เนื้อคู่ของคุณค่ะ ลักษณะภายนอกแต่งตัวมอซอมากเลย

เหมือนแบบผ้าคีริ้วห่อทอง เออ
แสดงว่าภายนอกเขาอาจจะแต่งตัวดูแบบ
ไม่ได้แสดงออกถึงไลฟ์สไตล์ที่แท้จริงของเขาเองก็ได้นะคะ
เขาไปเดินสยามเขาอาจจะใส่ชุดนักมวยเอออะไรอย่างเงี้ย
เราอาจจะรู้สึกว่าอะไรอะมันไม่ได้ใช่ป่ะ
แต่ถ้าคุณได้ดูลึกเข้าไปถึงจิตใจของเขาจริงๆค่ะ
คุณจะรู้เลยค่ะว่าคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างแคร์คนรอบข้างมากๆนะคะ
อีกสิ่งหนึ่งคืออะไร เป็นคนที่ขี้อวดขี้โม้หน่อย
เขาก็จะชอบพูดเรื่องตัวเองเยอะหน่อย
นี่คือลักษณะเนื้อคู่เหรอนะบางคนบอกว่าไม่เอาได้ไหมคะเอมมี่นะคะ

เขาถึงบอกว่าเวลาเราไม่เรียกร้องอะไรเรามักจะได้มาง่ายๆนะคะ
เราก็คาดหวังในสิ่งที่ตรงกันข้ามก็แล้วกัน
แต่กลับมาตรงนี้ค่ะไพ่บอกคุณเลยค่ะว่า
บุคคลนี้นะ พอเขาผ่านโลกมาเยอะ
แสดงว่าเขาคนนี้ค่ะ จะมีโอกาสที่จะเป็นคนอายุมากกว่าคุณสูงมากนะคะ
ถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณ เขาต้องมีอะไรบางอย่างที่ดูโตกว่าคุณ
เช่นอะไรคะ ผมสีขาวกว่า อะไรโตกว่ามันมีอะไรได้อีกนะ ช่วยกันคิดซิ
อีกอันหนึ่งคืออะไร อาจจะมีการทำงานที่ตำแหน่งโตกว่าคุณก็ได้
ความคิดความอ่านของเขานะคะ อาจจะโตกว่าคุณก็ได้
ในกรณีที่เขาอายุน้อยนะ แต่จริงๆแล้วคือคุณต้องเจอคนที่เขาอายุมากกว่าคุณ
หรือผ่านประสบการณ์ชีวิตมามากกว่าคุณ
คนนี้เป็นคนเก่งในด้านใดด้านหนึ่งอย่างชัดเจนค่ะ
บางคนเขาอาจจะเป็นคนที่เป็นนักจิตรกรนะคะ ทนายความ นักวิชาการนะคะ
เป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวเองดี
ภายนอกกับภายในแตกต่างกันมากๆ
แสดงว่าถ้าคุณได้รู้จักเขามากขึ้น
คุณจะเห็นเขาในแง่มุมใหม่ๆ
ลักษณะภายนอกดูดีมากๆด้วย
แม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งตัวก็ตามนะคะ

ถ้าเกิดคุณอยากจะไปเจอเขาค่ะ
คุณต้องไปเดินทางไปท่องเที่ยว
ไปทำอะไรในสถานที่แปลกใหม่บ้าง

งานสัมมนา ไปเรียนนะ
ตอนนี้ค่ะอยากไปเรียนต่อไปเรียนเลย
มีเกณฑ์ได้เจอจากที่เรียนนั่นแหละ
แล้วต้องไปไกลหน่อยไหม The Fool ขึ้นมาพร้อม Knight ดาบ

ต่างประเทศถามว่าเด่นไหมณวันนี้นะ
ไพ่ไม่ได้บอกว่าเด่นชัดว่าคุณจะได้คู่เป็นต่างประเทศ
หรือจะไปเจอที่ต่างประเทศ get ไหม

ก็พยายามค่ะเดินทางไปอยุธยาบ้างนะ
ไปนครปฐมไปนครพนม

คือคุณไปได้หมดเลย แต่ไปไกลหน่อย
การไปไกลบางคนบอกว่าเอมมี่ไกลแค่ไหน

ไกลแค่ไหนคะที่ถึงบอกว่าไกล

ข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำนะคะ

บางคนอาจจะบอกขี้เกียจเดินทางไกลใช่ไหม
กองนี้ค่ะ ชัดเจนมากเลยนะ

ภายนอกกับภายในเขาไม่เหมือนกัน

จะอยู่ลายล้อมรอบตัวกับคุณ
แปลว่าเป็นไปได้สูงมากค่ะ

อาจจะได้เจอกันแล้วลุ้นหน่อยดีกว่า
เพราะคุณอยู่กับทำนายไทยรัฐนะคะ
เราก็เลยจะต้องละเอียดให้คุณนิดหนึ่ง
ความรักของคุณค่ะ กับไพ่นางฟ้า
โอ้โห สีเข้ากับขนนกของขนปุยของคุณเลย

เราบอกลักษณะคร่าวๆให้คุณได้รู้กันแล้วนะคะ
คนนี้ค่ะจะทำให้คุณรู้สึกมีแรงดึงดูดระหว่างกันและกัน
เวลาที่คุณกำลังแบบสนุกสนาน
กับสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้หรือคุณทำกิจกรรมนั้นๆอยู่ค่ะ
โอ้โห มันชัดเจนนะ soulmate yes นะคะ this is your soulmate คือใช่แน่ๆ
คุณกำลังจะเจอแล้วถ้าเอมี่ดูคาดการณ์ให้กับคุณเลยนะ
วันนี้แปดไม่เกินสิบเดือน เจอแน่ๆนะคะ แต่ค่ะ
เราบอกแล้วว่าคนนี้เขาผ่านอะไรมาเยอะใช่ป่ะไพ่มันขึ้นมาเลยว่า
ให้อภัยเขาให้โอกาสเขารวมถึงให้โอกาสตัวคุณเองด้วย
คุณอาจจะต้องมีการปลดปล่อยค่ะ ปลดปล่อยทั้งอดีตของเขาและของคุณ
อย่าเอาเรื่องราวในอดีตของเขาหรือของคุณมาเป็นตัวเปรียบเทียบ
ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันและไปอนาคตได้
เนื่องจากใบแรกมามันเป็นสามดาบค่ะ คนคนนี้แน่นอนชัดเจนมากๆเลยค่ะว่า
เขาอาจจะถูกต้องกับดวงชะตาของคุณ แต่ถามว่าจะถูกใจคุณเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแต่ละคนเลยนะคะ ว่ารอบข้างของคุณนั้นเนี่ยใช้ชีวิตมาอย่างไร
แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ตรงนี้กับเอมมี่และทำนายไทยรัฐ เราแอบบอกคุณเลยนะคะว่า
ณวันนี้ค่ะให้คุณนะคะถ้าทำได้นะไปวัดนะคะวัดที่อยู่ติดน้ำนะคะ
เอาดอกบัว ดอกกุหลาบ ดอกอะไรก็ได้นะ สีขาวอ่าสีขาวนะ แสดงถึงความอะไรคะ บริสุทธิ์ผุดพอง
ใครบอกออร่าเดี๋ยวตีเลยนะคะ สีขาวแทนความบริสุทธิ์ผุดผ่อง เอาไปเป็นเลขคู่ ไม่ต้องถึงสิบนะ
เลขคู่คือ สอง สี่ หก แปด ก็พอนะคะ เอาไปไหว้ซะที่พระประธานในวัดที่คุณไป บอกแล้วว่าคุณจะเจอแดนไกล ดังนั้นคุณข้ามน้ำข้ามทะเลไปหน่อย
อย่าเดินไปหน้าปากซอยบ้านเราเจอวัดไม่เอานะคะ คุณไปเสร็จปุ๊บคุณขอเลยค่ะ ขออะไรแนะนำตัวก่อนเนาะคุณไปขอในเรื่องอะไร ขอให้คุณเจอคู่ของคุณที่เป็นคนที่เหมาะสมทั้งเรื่องของฐานะความเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์รูปพรรณสันฐานคิดเอาไว้ในใจเลยค่ะว่าคุณต้องการอะไร ดังนั้นคุณต้องเลือกดอกไม้ที่มีลักษณะที่อะไรคะผุดผ่องใช่ป่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาอาจจะแบบผิวพรรณ
ขึ้นไปอีก ไม่อยากให้เขาร้ายถ้าคุณเอาดอกกุหลาบสีขาว ตัดหนามออกไปด้วย เขาจะได้ไม่มีความร้ายใส่เรานะคะ เรื่องพวกนี้มันมีผลหมดเลย แต่ถ้าคุณบอกว่าเอมมี่เราไม่อยากได้อะไรแบบที่เป็นแบบความสวยงามเร้าหรือเร่าร้อนนะคะ สิ่งที่คุณทำได้คืออะไรคะน้ำมะพร้าวสีขาวเหมือนกันนะคะ ใส่เนื้อเข้าไปหน่อยเขาจะได้ดูมีอะไรคะเนื้อหนังมังสาไม่งั้นเป็นน้ำอย่างเดียวไม่ได้เลยจับไปเหลวเป๋วหมดไม่เอาทุกอย่างเป็นการ

ที่เลือกกองที่สองนะคะขนนกสีเขียวมาดูกันนะคะว่าเนื้อคู่ type ไหนที่จะตรงใจเรา ไม่รู้ว่าคนนี้นะคะจะมาอยู่กลางใจ หรือจะไปอยู่ไกลจัง กองนี้ค่ะ หลายคนน่าจะมี
ใครบางคนอยู่ในใจแล้วเป็นไพ่ The Empress เลยนะ เนื้อคู่ของคุณค่ะจะเป็นคนที่เพียบพร้อมเปี่ยมไปด้วยบารมีเออรูปพรรณสันฐานดีแต่เป็นคนเครียดนะคะดีไหมเนี่ย อุ้ยไปอยู่ไกลจางก็ได้นะเนี่ยไม่ต้องมาอยู่ไกลมาก
นะคะกองนี้ค่ะหูบอกเลย คุณได้คนรวยนะ
เนื้อคู่ของคุณนะมีอันจะกิน แต่ว่าเป็นคนเครียด
พยายามย้ำคำว่าเครียดบ่อยมาก อยากให้คุณเครียดไปด้วยกันนะคะ
เพราะเขามีเที่ยวด้วยกันแล้วเนาะเราเครียดไปด้วยกันบ้าง
กลับกันกลับกัน โอ้โห generate ข้อมูลก่อน ติดูติดูติดู
กองนี้ค่ะ ขนนกสีเขียวได้บอกเอมมี่มาเรียบร้อยแล้ว
เนื้อคู่ของคุณค่ะเป็นคนที่ดูแล้วนะนารีอุปถัมภ์
แปลว่าถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายแล้วเข้ามาเลือกผู้หญิงจะส่งเสริมคุณ
ถ้าคุณเป็นคนผู้หญิงแล้วมาเลือกแสดงว่าคุณก็ต้องส่งเสริมผู้ชายนะคะ
คือเขาอะก็มีดีของเขาเองแหละ แต่แค่เราจะเป็นคนที่มีภาวะแบบเป็นมีความเป็นผู้นำสูง
เราจะเป็นเหมือนผู้นำครอบครัว ลักษณะเนื้อคู่ของคุณค่ะ
ที่เหมาะสมกับคุณเขาอาจจะทำให้คุณเครียดได้
หรือบุคคลคนนี้ค่ะ พอเขาให้อะไรหลายๆอย่างให้เราทำเนาะ
เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะไปหมดเลยอะไรอะไรก็ให้ฉันจัดการไปหมดเลย
เบื่อจังเลย แต่คุณทำไหม คุณทำนะคะ
คุณต้องบอกเลยนะ เนื้อคู่ของคุณแต่งตัวดีภูมิฐาน
บอกเลยว่าคนคนนี้จะออกจากบ้านทั้งทีนะคะ แต่งตัวเยอะมากๆเลย
แล้วก็เป็นคนที่ใช้เวลากับการเสริมสวยเสริมหล่อกับตัวเองได้มากๆ
เป็นคนที่ค่อนข้างแคร์ความคิดแล้วก็ความรู้สึกของคนรอบข้างด้วย
ภายนอกเขาต้องดูดีค่ะ ภายในเป็นอย่างไรไม่รู้นะคะ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คือคนนี้เป็นคนที่ชัดเจนนะ
ว่าสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง ดังนั้นคนคนนี้ค่อนข้างบ้างานค่ะ
ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรื่องของความโรแมนติกความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่
นานๆทีถึงจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับคุณได้
และเซอร์ไพรส์นั้นอาจจะต้องเป็นเซอร์ไพรส์ที่อีกฝ่ายร้องขอด้วย
ดังนั้นถ้าคุณต้องการคนที่เขามาแบบว่าพี่นอบพี่เทาให้กับคุณนะ
หวานแหววตลอดทุกเทศกาลไม่มีในเนื้อคู่ของคุณคนนี้นะคะ
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยค่ะว่าคนคนนี้ไม่ชอบความไม่มี
เขาไม่ชอบความขาด ดังนั้นเขาจะต้องเป็นคนที่เติมเต็มตัวเองตลอดเวลา
แสดงว่าถ้าเกิดคุณเป็นคุณผู้ชายแล้วมาเลือกกองนี้
บอกเลยค่ะว่าเนื้อคู่ของคุณคนนี้นะชอบเติมฉีดฟิลเลอร์พวกเนี้ย
เขาทำให้มันเต็มไงเติมเต็มตลอดอะ
อะไรที่มันหายไปโหจัดสต็อกมาเต็มบ้านเลย
ของกินของเขาเต็มบ้านเช่นกันนะคะ
โต๊ะทำงานเขาของกินเต็มไปหมดนะคะ
ค่อนข้างว่าอะไรคะเขาอยากบอกรักเราไง
เพราะว่าห้องเขาก็รกนั่นเอง
เล่นเองขำเองนักเลงพอนะคะ บอกเลยจุดนี้
กองนี้ค่ะ มีแนวโน้มสูงมากค่ะ
เนื้อคู่ของคุณกับคุณนะอยู่ไกลกัน
ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเรามาบรรจบกันได้อย่างไร

นิสัยและไลฟ์สไตล์หลาย ๆ อย่างนะคะ

คนหนึ่งอาจจะเป็นสาวกลางคืน อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นหนุ่มกลางวัน

มันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องปรับตัวเข้ากันเยอะ
แต่ดีตรงที่ว่าเขาอะค่ะไม่ใช่คนเจ้าชู้อะไรหรอก
แต่เขาเป็นคนที่บ้างานเขาก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรา

มีแนวโน้มเป็นคนต่างชาติก็ได้เป็นคนแดนไกลก็ได้
หรือแตกต่างกันด้วยเรื่องของเชื้อชาติศาสนาก็ได้เช่นกันนะ
คุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ทำงานที่ข้องเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ก็ได้
แต่เขาคนนี้จะเป็นคนที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเหตุผลเก็ตไหม
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นอีกอันหนึ่งค่ะ ก็คือคนคนนี้บอกแล้วว่าเขาเพียบพร้อม
คือคุณต้องคิดดูนะ สิบ ใบอะจาก เจ็ดสิบแปด ใบใน หนึ่งสำรับ
แล้วมันเข้ามาคู่กันแบบนี้คือคุณทั้งคู่อะเติมเต็มกันได้แน่นอนเลย
มันมีความแบบแม่เหล็กคนละขั้วใช่ป่ะ มันเลยดึงดูดกันไง เออ
แต่ทีนี้ค่ะ อีกอันนึงที่เราเห็นเลยคืออะไร เวลาเป็นไพ่คู่กันแบบนี้เนาะ
เด็กถือถ้วยขึ้นมาพร้อมเด็กถือดาบค่ะระวังคำพูดและการเจรจาหน่อย
คุยกันคนละภาษา เขาพูดภาษาไทยมาเราพูดภาษาอังกฤษกลับไป
ไม่ใช่นะคะ คือเขาพูดอะไรมาอย่างหนึ่งเราตอบกลับไปแล้วเขางงอะ
ทำไมถึงพูดแบบนี้ขึ้นเลยทั้งๆที่ฉันกำลังเล่นมุกอารมณ์ดี
อารมณ์นั้นนะคุณก็ต้องระวังเรื่องพวกนี้ด้วยเพราะเขาเป็นคนเครียดง่ายค่ะ
ดังนั้นคุณต้องทำความรู้จักทำความเข้าใจกับเนื้อคู่คนนี้หน่อย
เจอกันได้ไหมนะคะ กองนี้หลายคนน่าจะเจอเราด้วย
แต่เจอแล้วเราอาจจะรู้สึกแบบว่าไม่เอา ฉันก้มหน้าเครียดเลย
คนนี้ใช่เหรอเนื้อคู่ไม่เอาได้ไหมขอเลือกก่อนแต่สุดท้ายคุณเลือกไม่ได้หรอก
เพราะว่าคุณชอบคนคนนี้ คุณฝังใจกับเขาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
มีเกณฑ์และมีแนวโน้มที่เร็วๆนี้แล้วกันเนาะคุณกับเขาอาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกัน
หรือได้เจอกัน คือในกรณีที่คุณมีแฟนหรือมีใครสักคนหนึ่งอยู่แล้ว
แล้วคุณกำลังกังวลว่า เฮ้ยไอ้คนคนนี้ใช่เนื้อคู่เราเปล่าเอมี่
บอกเลยค่ะว่าถ้าคุณกำลังจะได้ไปเที่ยวกับเขา
กำลังจะมี condition บางอย่าง

การพูดคุย การสื่อสาร การเจรจาทำให้เด็กถือเหรียญ

กำลังจะพัฒนาไปอีก step หนึ่งของชีวิตแล้วนะคะ
เอมี่ต้องแบบทั้งนั่งยันยืนยันและนอนยันให้กับคุณเลยว่า
มีเกณฑ์และแนวโน้มสูงมาก ถ้าเกิดคุณยังไม่เจอใครนะ
ภายในเก้าเดือนนี้ค่ะมีโอกาสที่คุณจะเจอเนื้อคู่คนนี้
แต่ถ้าคุณเจอแล้วคุยแล้วก็มีโอกาสเช่นกันค่ะ
ว่าในอีกเก้าเดือนข้างหน้านี้ถ้าคุณได้ไปเที่ยวนะ
มีโอกาสสูงมากๆที่จะมีการขยับความสัมพันธ์มากขึ้นอีกนะคะ
และคุณอยู่กับทำนายไทยรัฐเราต้องมาให้คุณแบบรู้ลึกรู้จริงนะคะ
ฉันทำหน้าอย่างนี้ไปเพื่ออะไรนะ
เมื่อกี้เพิ่งบอกไปเองนะ ว่าคุณกำลังจะได้เจอกันนะ
บอกแล้วว่าคุณกับเขาอะอยู่ไกลกันถูกป่ะ
เหมือนจะไม่ได้เดินทางมาบรรจบกันเลย
คุณกับเขาค่ะ อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นได้เนาะ
การห่างกันขออย่างเดียวค่ะ คุณแค่ต้องอะไรคะ
อาจจะมีการงานหรืออะไรก็ตามแต่ทำให้คุณทั้งคู่ห่างไกลกันนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วค่ะ คุณก็จะสามารถเชื่อใจเขาได้
และคุณก็เป็นไงคะพอห่างกันไปเชื่อใจเขาแล้วก็โทรศัพท์ค่ะ
โทรกลับมาเดี๋ยวนี้จะไปไหนก่อนนะคะ คุณบอกแล้วนะ
ขออีกนิดนึงได้ไหมเราอยากพิเศษให้กับคุณกองนี้มาก ๆ เลย
ไพ่ตอบคุณมาชัดเจนมากๆเลยว่า ถ้าเขาห่างคุณไปไกล
อย่าทำอะไรเองค่ะ ให้เพื่อนคุณช่วยนะคะ
ให้เพื่อนคุณช่วยลองสอดส่องลองดูให้หน่อยสิว่าเขาหายไปไหน
เออ หายไปทำเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่า หรือหายไปทำไมนะคะ
แต่ขออย่างเดียวคุณต้องเชื่อใจคนคนนี้ให้มากๆ
เนื้อคู่ของคุณอยู่ไม่ไกลไม่ไกลหรอก และน่าจะเจอได้ในเร็วๆนี้
เอมี่บอกแล้วว่า เก้า เดือน ดังนั้นค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือก
กล้าพูดเลยนะว่าคุณเอาคำแนะนำที่เอมี่บอกไป

และนี่ก็คือกองที่สองที่คุณได้เลือกไปเรียบร้อยแล้ว
แน่นอนนะคะว่าเอมี่รออ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆทุกๆคนอยู่
ใครเลือกกองนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้านล่าง
และถ้าอยากให้เราทำหัวข้ออะไรเพิ่มเติมสามารถมาบอกกันไว้ได้ด้วยเลย เช่นกันนะคะ
กับกองขนนกสีส้มนะคะ
มาดูซิว่าสาวแซ่บซูซ่าหรือหนุ่มหล่อร้อนใจ
เลือกสีส้มมาแล้วจะเป็นอย่างไร

คุณนะเป็นคนชอบอะไรยากๆใช่ป่ะ
เนื้อคู่ของคุณก็จะมีความยากยาก
ยากแรกคืออะไรคะ เจอยากนะ เจอยาก
เนื้อคู่ของคุณชอบการแข่งขันค่ะชอบการต่อสู้ชอบการเอาชนะ
คุณน่ะเป็นคนหนึ่งเลยที่ชอบอะไรที่มันเหมือนเกม
มันต้องไม่มาแบบง่ายดายชอบความแบบว่าเจ้าชู้หน่อยนะคะ
คนนี้คือยังไงคะ เขาต้องนั่งอย่างเดียวเลย เพราะอะไรคะ
ถ้าเขาลุกดูเจ้าชู้ งงกันไปใหญ่นะคะ
กองนี้นี่อะไรเนี่ย ใครมาเลือกเนี่ย
ต้องมีแหละ ต้องมีสักคน ต้องมีสักคน
กองขนนกสีส้มค่ะ เราเปิดไพ่มาให้คุณแล้วทั้งหมด สิบ ใบที่คุณเห็นตรงหน้าคุณ
เขาเจ้าชู้ เขาเจ้าเล่ห์เขาชอบการแข่งขัน

อาจจะเป็นคนที่รักบ้านรักครอบครัวมากๆก็ได้
บางคนถ้าพูดกันให้ง่ายๆก็คืออารมณ์เหมือนลูกแหง่
ตามใจคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตามใจคนอื่นๆ
ดังนั้นถ้าเกิดคุณได้เจอกับคนคนนี้ค่ะ คุณก็ต้องทำตัวเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่เขา
นะคะอารมณ์เหมือนเลี้ยงลูกอะเออแล้วมันก็จะคลิกกับสไตล์คุณได้เลย
เพราะคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีความละเอียดชอบดูแลชอบบงการเช่นกัน
เขาคนนี้ค่ะเลยอยากให้คุณมาแบบว่าเออมาสั่งฉันที
เธอบอกฉันเลยว่าฉันต้องทำอย่างไร เก็ตมา
คุณคะบอกก่อนนะคุณมีโอกาสเจอเนื้อคู่ของคุณ
ถามว่าในเร็วๆนี้ไหม เจอแล้วไม่เอาอะนะว่าเจอไหม
คือมองออกมากๆเลยว่ากองเนี้ยก็ ส่วนตัวนะ
คุณชอบการแข่งขันด้วย เขาก็ชอบ
เธอชอบเหรอ ฉันไม่ชอบ เวลาที่เขาไม่ชอบเป็นไง เราชอบ
มันจะวนเวียนวนไปวนมาอยู่แบบนี้
เขาคนนี้ค่ะง่ายๆเป็นคนรักครอบครัวดีนะ
คนรักครอบครัวเข้ามาชอบเราดีมากๆ
และเนื้อคู่คุณนะต้องเป็นคนที่อะไรคะชอบเดินทาง
ชอบเปลี่ยนแปลง ชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน
เป็นคนที่ลักษณะภายนอกของเขาเองกับสิ่งที่เขาเป็นจริงๆไม่เหมือนกันเลย
ภายนอกเขาอาจจะดูเหมือนกับเด็กๆ ดูเล่นๆหน่อยดูทะเล้นทะเล้นหน่อย
แต่จริงๆแล้วคนคนนี้อะค่ะค่อนข้างมีความทะเยอทะยานในตัวเองสูงมากๆ
คนนี้จะเป็นเจ้าคนนายคน เป็นคนที่ยิ่งใหญ่นะคะ
มีทั้งอำนาจบารมีวาสนาดีด้วย
เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่นิ่งอยู่กับที่ค่ะ
เขาเป็นคนชอบเดินทาง ง่ายที่สุดก็คือคุณก็ไปเดินทางซะ
เพราะเขาชอบเดินทาง คุณก็ไปเดินทาง คุณก็จะเจอเขาเร็วขึ้น

คุณจะได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณคนนี้นะ
ผ่านการแนะนำ การสื่อสารและการเจรจา
ดังนั้นคุณต้องพูดให้เก่งเข้าไว้ค่ะ
พยายามบอกเขาไปเลยว่าเนี่ยฉันหาแฟนอยู่ โสดอยู่ช่วยเราได้ไหม
คนรอบข้างก็จะพร้อมที่จะเข้ามาแนะนำคุณ
ทีนี้ค่ะมีไพ่เก้าคทาขึ้นมาตรงนี้
คุณต้องระวังอย่างหนึ่งค่ะ เจอแล้วไม่เอา
พอคุณเจอเขาคุณดันไม่เอาเพราะคุณคิดว่า
เดี๋ยวฉันก็จะได้เจอคนที่ดีกว่า
มันก็เลยทำให้เนื้อคู่ของคุณหลุดไปแล้ว

แต่มันก็คือคนเดิมนั่นแหละ ย้อนกลับมา
โอเคนะ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นค่ะว่า
คุณลองเปลี่ยนพลังงานของคุณในอดีตสักนิดหนึ่ง
เช่น อย่าเดินทางหรือทำอะไรเหมือนเดิมตลอด
เช้าปกตินะไลฟ์สไตล์เรา
เช้าไปวิ่งเปลี่ยนค่ะไปวิ่งตอนเย็นบ้าง
ให้คุณลองเปลี่ยนอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้
เพื่ออะไรสิ่งนี้ค่ะจะทำให้คุณเปลี่ยนความคิด

ทั้งๆที่มันไม่ได้เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่เลยนะ
แต่คุณจะเจอเขาได้ง่ายขึ้นค่ะ
มีโอกาสที่คุณจะได้เจอไหม ในช่วงนี้
ชัดเจนนะคะ สอง ไม่เกิน เจ็ด เดือน
เจอแน่ เจอแล้วมาบอกเอมมี่ด้วย
การเจอของคุณจะเจอแล้วนะ
จุดสังเกตเลยค่ะหนึ่งคือคุณจะรักตัวเองมากขึ้น
ถืออะไรก็ไม่ได้อยากให้เขามาช่วยเราถือ
คิดอะไรไม่ออกเลย อุ๊ย จองตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวทำยังไงนะ
ทำอะไรไม่เป็นเลยเราต้องปรึกษาเขาตลอด
เมื่อใดที่คุณเริ่มมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นค่ะ
แสดงว่ารอบข้างของคุณนั้นอาจจะเป็นเนื้อคู่ที่คุณตามหาอยู่ก็ได้
กองนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุณอาจจะเบื่อแล้วความร้อนใช่ไหม
อยากจะมีความรักคุณกำลังจะได้มีจริงๆ
แต่ค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเอมมี่และทำนายไทยรัฐ
เราก็จะต้องแบบว่าให้นางฟ้านะคะ
ไพ่นางฟ้าจะมาบอกคุณค่ะกับ เนื้อคู่ของคุณ
คือกองเนี้ยน่าจะเป็นคนที่แบบแซ่บเสดิร์ดเหมือนกันนะเนี่ย
เพราะอะไรรู้ป่ะ คือมันมีความร้ายในตัวเองด้วยอะ
คุณก็เลยเจออะไรที่มัน plain plain ธรรมดาไม่ได้
อันนี้ต้องจ่ายแพงกว่าคนอื่นเขานะคะเพราะคุณต้องสั่งพิเศษตลอด

แสดงว่าเราบอกแล้วนะว่าคุณมีโอกาสเจอสูงมากๆ
แต่สิ่งหนึ่งค่ะ ที่ไพ่อะบอกคุณเลยว่า
มันอาจจะมีจุดอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะต้องระวัง
คือคุณอาจจะระวังแล้วก็ระแวงผิดปกติอยู่แล้ว
แต่มันดี เนื้อคู่ของคุณอาจจะมีอะไรบางอย่าง
ที่ทำให้คุณต้องรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ย
เขาต้องไม่ใช่เหมือนที่เราเห็นแน่ๆ

คุณกำลังจะเจอแล้วนะคะ
เตรียมตัวตัดสินใจให้ดีเลยนะ กับคนคนนี้ที่กำลังจะ
เข้ามากับเนื้อคู่ของคุณและทำตัวให้สนุกสนานเข้าไว้

เนื้อคู่ของคุณค่ะกำลังจะมาแล้วในเร็วๆนี้
สิ่งเดียวที่ต้องระวังเลยก็คือคุณอาจจะไม่ได้แบบเปิดเผย
หรือปลดปล่อยพลังงานความรักความต้องการความสัมพันธ์เท่าไหร่
กองนี้เลยต้องบอกว่าเจอแล้วคว้าไว้ด้วยอย่าปล่อยให้เขาผ่านเลยไป
และคุณนะก็จะได้สุขสมหวังแน่นอน ใกล้เข้ามาแล้ว
พยายามทำให้ตัวเองเหมือนแบบกลับไปอายุ สิบสี่ อีกครั้ง
เหมือนความรักแรกแย้มเบ่งบาน ไม่ต้องไปคิดถึงอะไรมากมาย
ทำแค่วันนี้ให้มันดีก่อน แล้วค่อยคิดถึงอนาคตวันหลังโอเคนะ
เราเข้าใจตรงกันตามนี้สรุปเลยแล้วกันนะคะ
ว่ากองนี้ค่ะ คุณมีเกณฑ์เจอนะ ตามที่บอกไปเลยคืออะไร
คือคุณจะได้เจอจากการพูดคุย การสื่อสาร การเจรจา
และการเดินทางไกล เพราะคนคนนี้ไม่ใช่คนที่อยู่ใกล้คุณแน่ๆ
แต่ค่ะสิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยก็คืออะไร
คนคนนี้ค่ะต้องเป็นคนที่อาจจะเคยเจอคุณมาก่อนแล้วห่างกันไป

อาจจะมีภาวะบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดใจ
แต่ค่ะ เรื่องนั้นเขาจะแก้ไขมันเรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นถ้าเกิดคุณได้กลับมาเจอกับคนคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
เขาจะบอกสัญญาณของคุณเลยค่ะว่า
เขาได้แก้ไขในสิ่งที่คุณไม่ชอบในอดีตมาแล้ว
แต่ถ้าคุณบอกว่าเอมมี่เราไม่เคยมีอดีต

ก็ต้องบอกค่ะว่าเป็นคนที่คุณเคยใช้ชีวิตคลุกคลีด้วยกัน
อาจจะเป็นเพื่อนตั้งแต่โรงเรียนมัธยมมหาลัยก็ได้
หรือเป็นเพื่อนที่เคยทำงานร่วมกันก็ได้
ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆร่วมกันก็ได้

ก็ลองดูค่ะว่าคุณจะสามารถที่จะทำให้ความรักของคุณ

จะตรงใจคุณมากที่สุดนะคะ
และบอกเลยค่ะว่าคุณได้เจอแล้วนะ
กลับมาบอกกัน เจอแล้วความสัมพันธ์ของคุณ
จะพัฒนาต่อได้หรือไม่ได้อย่างไร
กลับมาคอมเมนต์ขอหัวข้อดีๆ หัวข้อใหม่ๆ
หัวข้อเด็ดดวงเด็ดสรติได้ที่ช่องไทยรัฐ
ทุกท่านสามารถกลับมารับพลังงานดีพลังงานบวกๆได้ที่นี่นะคะ